มีกับพระกับเจ้ามันไม่เว้นเลยนะคะ
ดูดเงินเจ้าอาวาสไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
จนเจ้าอาวาสต้องมาร้องสื่อแบบนี้อะ
นี่คือพระเอกฉลวยจังสังนะคะ
เจ้าอาวาสวัดในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ท่านหอบหลักฐานร้องกับนายอธิวัฒน์สิริกังวานวงศ์ผู้ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าว
แล้วก็สื่อมวลชนนะคะว่าถูกมิจฉาชีพสวมรอยเป็นคอลเซนเตอร์
หลอกจนต้องเสียเงินไปเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วนี่ยังไม่หมดอีกยังโทรมาหลอกเจ้าอาวาสต่ออีก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยท่านบอกว่ามีคนร้ายโทรศัพท์มา
หลอกให้ทำรายการผ่านทางโทรศัพท์มือถือใช้เล่กลทุกอย่างจนสุดท้าย
เงินในบัญชีของวัดสามบัญชีที่เจ้าอาวาสดูแลอยู่เนี่ย
ท่านใช้คำว่าถูกดูดนะถูกดูดออกไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
และจากวันนั้นจนถึงวันนี้มันยังไม่หยุดเลยนะคะ

มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดิน
บอกจะมาตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็จะช่วยประสานเรื่องการโอนโฉนดที่ดิน
จากชื่อของพระเอกฉลวยให้ไปเป็นโฉนดที่ดินของวัด
คือก่อนหน้านี้เนี่ยท่านไปแจ้งความประสงค์ว่าจะดำเนินการเอาไว้ที่สำนักงานที่ดินสาขาบางบัวทอง
จำได้ว่าน้ำเสียงของปลายสายเนี่ยคือคนเดียวกันกับที่โทรเข้ามาหลอกเงินแสนไปก่อนหน้านี้
เจ้าอาวาสก็เลยรีบวางสายแล้วก็หอบหลักฐานไปขอความช่วยเหลือค่ะ

ผู้ก่อเหตุรู้ได้ยังไงว่าเจ้าอาวาสต้องการรวบรวมพื้นที่รอบวัดให้เป็นแปลงเดียวกัน
แล้วก็เคยไปติดต่อหน่วยงานรัฐมาแล้ว แต่เรื่องไม่มีความคืบหน้า
อยู่มิจฉาชีพถึงได้เลือกเอาเรื่องนี้มาหลอกลวงเพราะมันประจวบเหมาะตรงเกินไป
สุดท้ายเจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาขอบินทบาทได้ไหม ครับ
อย่ามาหลอกลวงกันอีกเงินที่ได้ไปนั่นเงินทำบุญนะเงินของวัดมันบาป
ซ้ำรอยเราไม่กลัวหรอกเพราะว่าเรารู้ทันแล้ว แต่ที่เราพูดเนี่ยเพื่อที่จะเราอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
บางหน่วยเนี่ยอย่างตำรวจเนี่ย เราก็อยากจะรู้ว่าเขาอยากรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ
หรือว่าเขาจะตั้งรับเฉยเขาจะทำงานเชิงลุกบ้างไหม
เพราะว่าอาจารย์มาดูแล้วอาจารย์ก็โทรไปหาทางตำรวจ
ตำรวจไซเบอร์นะที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้
ปรากฏเขาก็บอกว่างานเขาเยอะงานเยอะแล้วเขาก็ไม่สามารถไม่มีความสามารถพอที่จะตามได้
อาจารย์ก็มาคิดว่าโอ้โหเวรกรรมของชาวไทยแท้ๆ
นายอธิวัฒน์ สิริกังวานวงศ์ผู้ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าวบอกว่าทางเพจจะติดตามความคืบหน้า
โดยจะเข้าไปสอบถามที่สำนักงานที่ดินสาขาบางบัวทองนะคะว่า
เรื่องการเปลี่ยนชื่อโฉนดที่ดินแปลงอื่นที่เป็นชื่อของวัดเนี่ย
ทำไมถึงล่าช้าแล้วก็ติดขัดปัญหาอะไรทำไมถึงโอนเปลี่ยนชื่อไม่ได้
แล้วเหตุใดข้อมูลของวัดถึงหลุดไปถึงมือมิจฉาชีพได้แบบนั้น
อันนี้ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนให้กับวัดนะคะ
ส่วนทางคดีเองเนี่ยก็เดี๋ยวจะประสานตำรวจสพบางบัวทอง
ให้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ป้องกันไม่ให้ไปหลอกลวงใครในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ